ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหน่อยตอนนั้นมีคุณแม่คนนึงนะคะ

ชื่อว่าน้องพลอยเนี่ยหายตัวไปอืม
แล้วก็บอกว่าน่าจะถูกพลทหาร
คนหนึ่งลักพาตัวไปเพราะคุณแม่รู้มาว่าสองคน
เขาแอบคบกันค่ะเป็นแฟนแต่ปรากฏว่าผู้ชายอะค่ะ
พลทหารคนนี้เขามีครอบครัวอยู่แล้วไม่ได้มีแค่แฟนนะ
มีครอบครัวมีภรรยาอยู่แล้วพอลูกสาวคุณแม่รู้
ก็พยายามจะตีตัวออกห่างแล้วพลฐานคนนี้ก็ไม่พอใจ
เลยพาตัวลูกสาวแม่ไปแล้วก็หายไปเลยสุดท้ายพบเจอเป็นศพถูกเผานั่งยางนะคะ
ตำรวจก็ตามไปจับตัวพลฐานคนนี้ก็ให้การรับสารภาพ
สารชั้นต้นพิพากษาไป ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้า
ให้ลงโทษพลทหารคนนี้ซึ่งมีชื่อว่านายพลกฤษ ซึ่งเป็นนายพลกฤษวิเศษ
เป็นอดีตนายทหารยศสิบเอกเนี่ยนะคะให้ ตอนแรกเนี่ยเป็นประหารชีวิต
แต่ผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์ต่อศาลลดโทษเหลือ สามสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน
และชดใช้ค่าสินไหมเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
วันนี้ค่ะสารจังหวัดสระบุรีนัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดีนี้
ซึ่งสารอุทธรณ์เนี่ยนะคะพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดจริงตามฟ้อง
และคดีนี้ก็เป็นคดีอุกชะกันเห็นควรให้ลงโทษจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือพิพากษายืนตามสารชั้นต้นก็คือจำคุกสามสิบสามปีสิบเอ็ดเดือน
และชดใช้ค่าสินไหมเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
วันนี้พ่อแม่ของน้องพลอยหรือว่านางสาวพลอยนรินผลิผลผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมาด้วยนะคะ
นายวิชาผลิผลและนางพัชรีปั้นทองพ่อกับแม่มาถึงเนี่ย
สิ่งแรกที่ทำคือเอาพวงมาลัยมาไหว้สารก่อนเลยมาไหว้สารพระภูมิ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เอารูปน้องพลอยถือรูปน้องพลอยมาด้วยบอกว่า
ไม่ว่าสารจะตัดสินยังไงก็จะเคารพคำตัดสินของศาล
แล้วก็ที่มาไหว้เนี่ยก็อยากที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ตรงเนี้ย
ช่วยจัดการให้ด้วยอืมอ่าเสร็จแล้วพอได้ฟังคำตัดสินปุ๊บ
ครอบครัวก็เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทันทีค่ะ
ไปฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ เคารพในการตัดสินของศาล ค่ะ
ผลออกมาอย่างนี้ถามแม่พอใจไหมคือในส่วนลึกจริงของแม่ไม่พอใจ
ประหารชีวิตให้มันสูงสุดวันนี้ถามว่าทำไมไม่ต้องการอย่างนั้น
จริงแล้วมันมีอะไรล่ะมันมีอะไรที่จะมาเยียวยา นะคะ
เขาติดคุกสามสิบสามปีเขาทำความดีมั่งอะไรมั่ง
มีอภัยมากเดี๋ยวเขาก็ได้ออกนะเขาได้ออกมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม
และสิ่งที่เขาทำกับแม่ มันมันมันเยอะ เขาไม่เคยดูดำดูดีแม่เลยนะ
ตั้งแต่วันแรกที่เขาเอาน้องไปจนทุกวันนี้นะ
คือแม่บอกพฤติกรรมโหดเยี่ยมไงอยากจะให้ประหารชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็คุณแม่บอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องจนทุกวันนี้
ไม่เคยได้ยินคำว่าขอโทษเลยทั้งจากฝ่ายพ่อผู้ต้องหาเองก็ตาม
ไม่เคยมีมาเยียวยาช่วยเหลือหรือพูดจาอะไรกันเลยด้วยซ้ำ
ซึ่งหลังจากนี้คุณแม่บอกว่าจะปรึกษากับทีมทนายความยื่นดีกาค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไป โทษที่ครอบครัวจะพอใจมีเพียงแค่ประหารชีวิตสถานเดียวเท่านั้น
อืมแต่ทางครอบครัวก็บอกน้อมรับในคำตัดสินของศาลนะคะ
แต่สิ่งที่คุณแม่เห็นคือพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมจริง
ค่ะด้วยอาการความหึงหวงอืม
เอาตัวไปไปฆ่าแล้วก็เผานั่งยางแบบนี้แม่บอกรับไม่ได้นะคะ